ส่วนข่าวนี้ได้ระวังสายตาแล้ว มาเลย

เพราะว่าความรักมันสว่างวาบเข้าตาหลายคนเลยนะ
เมื่อวานนี้บอกเลยว่าสว่างวาบออร่าแรงมากทั้งงานค่ะ
ความสวยของแม่แอปทักษะอ่อนคุณผู้ชม
ห้างแตกไม่เกินจริง

หรือเป็นเพราะว่าแม่มีความรักหรือเปล่า
สวยขึ้นไม่พอพี่แจ๊กกะรีนดูเด็กลงด้วย

คราวก่อนที่แม่แอฟนี่นะไปร่วมงานพี่ชายสุดที่รัก

แอมไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ ใช่
พี่อ้ำก็เลยต้องตอบการสัมภาษณ์อะไรแทนว่าไปนะคะ

ถามเรื่องอะไรนักข่าวเราก็ไม่มีอะไรถามหรอก

คนพิเศษของแม่แอฟล่ะแม่แอฟก็ไม่พูดสักที
จะเปิดตัวเมื่อไหร่รวมไปถึงช่วงนี้
เหล่าคนใกล้ชิดของแม่นี่นะ

สังเกตดีพี่แพทย์นับประพาของเรา
บอกว่าแม่คุยกับหนุ่มรุ่นเดียวกัน

ส่วนที่พี่อ้ำอธิชาติที่ออกมาประกาศว่า
กลุ่มความลับเรื่องหนุ่มที่แม่คุยอยู่
จะจริงไม่จริงคราวนี้แอปทักษะออน
พูดแล้วค่ะ มีแฟน ชุ่มชื่นทั้งผิวชุ่มชื่นทั้งหัวใจ ถ้าจะช่วยคิดขนาดนี้ คือตอนนี้แอฟ happy ใน happy ในแบบ

ฟอะนะคะในในทุกๆด้านเลยค่ะอ๋ออยากรู้ด้านเหรอคะ ที่เขารู้ว่าอาจจะเป็นแบบว่าตัวหลอกก็ได้นะ

เพราะว่าข่าวลวงให้เพื่อนเหมือนกัน

แต่ว่าไม่ได้ลีลาไม่ได้อะไร
ถ้าถ้ามีสเตจไปข้ามขั้นกว่านี้

รุ่นนี้ไม่มีปิดบังนะคะ
ไม่ใช่แม่เหรอไม่ใช่พี่ไม่ใช่แม่
ตอบอย่างนี้แสดงว่ามี
เปอร์เซ็นต์
พิสูจน์กันไปเรื่อยเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกเอง
รุ่นนี้แล้วไม่มีแอปจ้า
จากนี้ค่ะแม่แอฟก็ขอเคลียร์ประเด็นหนึ่งนะคะ

เขาหลุดพูดชื่อแม่แอฟในระหว่างสัมภาษณ์

โยงด้วยจิ้นด้วยแม่แอฟก็ยืนยันว่า
กับทิมนี่นะไม่มีอะไรเลย
เป็นเพื่อนกันมาเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ

คนพิเศษของแม่เข้าใจนะคะ

ทำเอาพวกเราแบบจึ้งจิตจึ้งใจมาก

คุณทิมพิธาอยู่ในสเตตัสเพื่อน
และนี่สามารถก้าวข้ามความเป็นเพื่อนมาได้
เพราะว่าคนพิเศษในใจทักษะออนนั้น

ตายแล้วต้องไปถามใครไปสืบ